เรื่องความเหมาะสมในการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ได้ออกมาแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
เกี่ยวกับคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี
ยืนยันว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนและเชื่อว่าที่ตกเป็นเป้าโจมตีอย่างหนักในขณะนี้
เนื่องจากตัวเองถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้

วิจารณ์ถึงความเหมาะสมของรัฐมนตรีบางคนที่ถูกมองว่า
มีตำหนิจากคดีความในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ทำให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยว่าการ

เปิดแถลงข่าวยืนยันคุณสมบัติของตัวเองครบถ้วนตามกฎหมายไทย
เพราะแม้จะเคยถูกจำคุกเป็นเวลาแปดเดือนในต่างประเทศ
ในคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปจนถึงการถูกถอดยศทางทหาร
มีข้อหาเกี่ยวยงร่วมสังหารดรชื่อดัง
แต่นั่นก็ได้รับการพิสูจน์จนสารยกฟ้องมาแล้ว
จึงไม่รู้สึกกังวลหากใครจะมาตรวจสอบ
เพราะอดีตเป็นเรื่องที่กลับไปแก้ไขไม่ได้
ในสถานที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ คน
บอันนั้นคือข้อหาที่ผมรับทราบ
ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่ข้อหาค้ายาเสพติดผลิตยาเสพติด

หลักฐานเหล่านี้นะครับ

ว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้เป็นความจริงไหม

อันนี้คือตราบาปที่ผมไม่เคยพูดมาตลอด สามสิบ ปีนะครับ
พร้อมยืนยันเวลานี้ไม่มีคดีติดค้างในชั้นศาล
เพราะได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทุกเรื่องทุกสถานการณ์
ไม่เคยละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญไทย
ที่สำคัญในชีวิตผ่านพรบล้างมลทินมาแล้วหลายฉบับ
บัญชีรายชื่อกับพรรคการเมืองหนึ่งมาก่อน

ผมถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญ
ในการขับเคลื่อนในการประสานนะครับ
ดังนั้นถ้า ล้มผมได้ก็รัฐบาลก็สั่นคลอน นะครับ
เพราะว่าในหลายๆพรรคนะครับ ในหลายๆส่วนที่ผมประสานไว้
มันเป็นความลับที่อยู่ในตัวผมคนเดียว
เขาก็รู้ว่าผมคือเส้นเลือดใหญ่
ที่จะเอาเลือดไปหล่อเลี้ยงในหัวใจของรัฐบาล

แล้วแต่ตอนนี้ผมรับทราบหมดแล้วได้ข้อมูลหมดแล้วว่า

ซึ่งในเรื่องนี้ก็คงจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ
กฎหมายบ้านเมืองดำเนินการต่อไปนะครับ

รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ยืนยันด้วยว่าคอรมอทุกคนได้ผ่านการตรวจสอบ
คุณสมบัติเบื้องต้นทั้งหมดแล้วรวมไปถึงตัวเอง
แม้จะอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีการชุมนุมกปปส.
แต่ขอให้เชื่อในการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี
และขอให้โอกาสแต่ละคนพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำงาน
ซึ่งนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีย้ำว่า
ข้อกฎหมายกับเรื่องความเหมาะสมเป็นคนละเรื่องกัน

และคุณสมบัติแล้วถือว่าไม่ขัดต่อกฎหมาย
ซึ่งผู้ที่ชี้ขาดคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพราะได้แนบรายงานข้อสังเกตของรัฐมนตรี
ที่มีคดีความทุกคนให้นายกรัฐมนตรีทราบแล้ว
ด้านคุณหญิงสุดารัฐแกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย

แต่ฝากถึงนายกรัฐมนตรีให้ตอบคำถามของประชาชนให้ได้
ว่าเหตุใดจึงแต่งตั้งคนที่ไม่เป็นที่ยอมรับ
เข้ามาทำงานในรัฐบาลชุดนี้
ขณะที่ภาคเอกชนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน
โฉมหน้าของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่

เพราะเป็นรายชื่อที่รับรู้กันอยู่แล้ว
สิ่งที่นักลงทุนโล่งใจคือสามารถตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ

คือการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
โดยนายสุพรรณมงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยระบุ
ต้องทำทันทีหลังคอรมอเข้าทำงานตั้งแต่สัปดาห์แรก
เนื่องจากตอนนี้เศรษฐกิจในประเทศค่อนข้างสะดุด
และอาจส่งผลให้ซบเศร้าได้ในอนาคตอันใกล้
เช่นเดียวกับนายธนวัฒน์พลวิชัย
ผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุ
รู้สึกถึงการขาดเสถียรภาพของรัฐบาล

ทำให้ความเชื่อมั่นที่มีต่อเศรษฐกิจ
ในปัจจุบันและอนาคตหดหายไป
สิ่งที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
คือต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ให้เร็ว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน